ผลงานทีมก็ไม่ดีผลงานส่วนตัวยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย
คือช่วงนั้นแบบเป็นอะไรที่ที่ผมว่าที่สุดในในชีวิตนักบอลผมแหละ

นั่นแหละคือที่สุดในในในชีวิตนักนักบอลแล้วครับ

ก็บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้
ผมจะกลับไปซ้อมกลับไปทำงานหนักต่อไป
ก็คือมันจะได้ไม่ได้ผลก็คือเราเราทำงานหนักแล้วครับ
ฟุตบอล ความเป็นทีมมันมันอยู่แล้วครับ

ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมสตาฟ ทุกอย่าง
การบริหารแล้วก็รวมถึงที่สำคัญที่สุดสำหรับผม

ผมเป็นเป็นเด็กเชียงใหม่ครับโตมาจากเชียงใหม่ก็ตั้งแต่เด็กเลย
ก็ปกติครับแล้วก็จนมาถึงช่วงประมาณม.
ได้มาคัดตัวที่อสัมนะครับมาคัดติดที่อสัมแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอย่างหนึ่ง
ซึ่งตอนนั้นจริงๆอยู่เชียงใหม่ผมจะเล่นเล่นกองกลางเล่นแบ็คอะไรตลอด
น่าจะเห็นทางทางผมมาตัวใหญ่อะไรเงี้ยก็เลยปรับเล่นตรงหลัง
ไล่มาตั้งแต่อยู่รุ่นกิติพลปาภงารุ่นดัสกรทองเหลารุ่นอนุชาอะไรพวกนั้น
แล้วก็ หลังจากนั้นก็จบม หกก็
จุดเปลี่ยนสำคัญคือหนึ่งคือผมได้ไปร่วมทีมกับตำรวจนะครับ
ซึ่งเพื่อนรุ่นนั้นเขาจะเลือกไปเล่นทีมโอสถไปเล่นศรีนาซึ่งเป็นทีมใหญ่นะตอนนั้น
เพื่อนอาจจะลงบ้างไม่ลงบ้างลงน้อยครับแต่แต่สำหรับผมอยู่ดิวิชั่นหนึ่งอยู่กับตำรวจ
แต่ได้ลงตลอดอะไรเงี้ยมันก็ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเองได้พัฒนาในทุกสัปดาห์อะไรเงี้ย
พี่วิทูลนะครับกิจมงคลศักดิ์อดีตทีมชาติ แล้วก็น้าเหม่งก็ก็ได้ดึงไปเล่นทีมทีมปีโอลิมปิกในในยุคนั้น
พี่ไพฑูรย์เทียบมายครับก็ได้ได้เหมือนจะเป็น เป็นประตูเปิดบานแรกของผมที่ในในนามทีมชาติครับ

ทางทางเมืองทองก็ติดต่อมาครับจริงๆก็ ไม่ได้ไม่ได้กะว่าจะจะไปอยู่เมืองทอง
เพราะว่ายังมีความสุขกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอยู่
เพราะเราเรามีความสุขกับไฟฟ้า
แล้วก็คิดว่าเมืองทองมันใหญ่เกินไปสำหรับเราอะไรเงี้ยแต่
แต่ด้วย ทางทางบุรีรัมย์เขาได้ซื้อไป
แล้วก็ทางผมได้ติดต่อกับเมืองทองก็

ก็เป็นจุดเริ่มต้นของของอนาคตในด้านฟุตบอลที่ที่ของผมนะครับ
แล้วก็อยู่กับเมืองทองมาสี่ปีครับก็

ก็ ปีนั้นผลงานอาจจะดีสำหรับหลายๆคน

เพราะว่าคือไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ครับ
ถ้าใครจำได้คือ ผมทำเสียจุดโทษสองลูก

ซึ่งแบบ เราเป็นการเตรียมตัวที่ไม่ดีครับ
พอปี สองพันสิบเอ็ด ก็มีการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะครับ
แล้วก็พอปีต่อมา สองพันสิบสอง
ซึ่งน่าจะเป็นปีที่พีคที่สุดในชีวิตการเล่นฟุตบอลของผม

ซึ่งตอนนั้นยอกก้า เข้ามาทำทีม
ในทีมมีทีมชาติเต็มทีมหมดเกือบสิบคนนะครับ

น่าจะเป็นปีที่ประสบความสำเร็จในชีวิตที่สูงสุดของผม
แล้วก็ได้กองหลังยอดเยี่ยมของไทยลีกด้วยครับ
ตอนแรกเลยคือไม่คิดว่าจะได้เป็นด้วย

ทั้งพี่หลายคนในรุ่นนั้นค่อนข้างเยอะ
เขาให้โอกาสแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
ก็ไม่รู้ว่าผลงานดีหรือไม่ดี

จะกัดไม่ปล่อยเขาวิ่งสู้ฟัดอะไรก็จะสไตล์ทุ่มเทหน่อยทางพี่โอ๊ตจะเป็นคนคอย support คอยอ่านเกมแต่ผมจะ
คอยเป็นตัวชนอะไรเงี้ยครับถ้าสุดๆก็คือช่วง สองพันสิบสาม ครับคือหลังจาก สองพันสิบสอง นี่คือช่วงพีคสุดในในชีวิตนักบอลเลยแล้วก็
เริ่ม pre-season เลยก็คือมีการบาดเจ็บปุ๊บ
ผลงานทีมก็ไม่ดีผลงานส่วนตัวยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย

นั่นแหละคือที่สุดในในในชีวิตนักนักบอลแล้วครับ
ก็เต็มเต็มปีเลยผมผมก็ว่าได้คือ
อาการบาดเจ็บทั้งฟอร์มตกทั้งทุกอย่างเลยมาพร้อมกันหมดเลย
อันดับแรกก็คือตัวเองก่อน

ก็บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้
ผมจะกลับไปซ้อมกลับไปทำงานหนักต่อไป
ก็คือมันจะได้ไม่ได้ผลก็คือเราเราทำงานหนักแล้วครับ
แล้วก็อันดับสองคือทั้งครอบครัวอะไรเงี้ย

ทั้งทั้งภรรยาทั้งลูกแล้วก็ทั้งพ่อแม่อะไรเงี้ย
คือเราจะขึ้นสุดจะลงสุดเนี่ยเขาอยู่กันตลอด

ก็เลยเลยแบบรู้สึกดีนะณตอนนั้น
ถึงแม้จะเป็นช่วงที่แย่สุดของของในชีวิตครับ
คือฟุตบอล ความเป็นทีมมันมันอยู่แล้วครับ

ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมสตาฟ ทุกอย่าง
การบริหารแล้วก็รวมถึงที่สำคัญที่สุดสำหรับผม

ตอนตอนที่ผมเลิกตอนนั้นผมอายุสามสิบสี่ครับ
ก็จริงเป้าหมายคือผมยังเหลือสัญญาที่เป็นนักเตะอีกหนึ่งปี
คุยกับมาโน่และรายละเอียดคร่าวๆแล้วว่าแบบ
เหมือนปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมขอ เลิกปีหน้าที่ที่จบสัญญาครับ

ลองตรงนี้ดูไหม ไหนๆก็จะจะจบปีหน้าแล้วอีกแค่ปีเดียวเนี่ย
ก็ลองมามาทดลองงานตรงนี้เลยอะไรเงี้ย
ผมก็ ลองคุยกับตัวเองก่อนอันดับแรก
แล้วก็ปรึกษาครอบครัวปรึกษาคนรอบตัวอะไร
ก็ใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์พอสมควรครับ
มันตัดสินใจค่อนข้างยากครับจากจากอีกหนึ่งปีที่เราจะเล่นเต็มๆเนี่ย
แต่พอคำนวณแล้วคิดคุยกับตัวเองแล้วคุยกับเพื่อนคุยกับครอบครัวแล้ว
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคมันไหน
ก็ตรงนี้มันมันคือทีมที่เราตั้งใจว่าจะจบตรงนี้แล้วก็ก็โอเค

รวมถึง คอยหาตัว ตัวผู้เล่นใหม่ที่จะเข้าเข้ามามามาทีมด้วยครับ
คือคอยเสนอแบบ ตัวที่น่าสนใจโค้ชเขาต้องการแบบกองหน้ารูปร่างแบบนี้เล่นแบบนี้
ผมก็จะคอยไปหาแล้วก็ไปเสนอโค้ชแล้วก็ทางโค้ชกับผู้บริหารก็จะคุยกันว่าจะเอาแบบนี้จะเอาคนนี้อะไรเงี้ยครับ
ส่วนเรื่องในสนามก็ทุกอย่างเลยครับผมจะถึงสนามประมาณบ่ายโมงครับ
โค้ชทางวิทมาตอนนี้ครับเขาเขาจะเขียนไว้ตรงที่บอร์ดเลยว่าจะเอาแบบนี้
พอประชุมกันประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ ผมก็ไปตั้งสนามแล้วก็ทำหน้าที่ช่วยกับพี่ซาลิฟสายนุ้ยครับ
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของโค้ชในสนามครับ
คือหลายคนอาจจะจะมองว่า เราขาดแคลนกองหน้า แต่ในมุมมองของของผมเนี่ยคือกองหลังก็ก็เป็นส่วนสำคัญที่ที่เราขาดแคลนเหมือนกันนะตอนนี้ครับ
ก็จริงๆผมผมเชียร์อยากให้รุ่นน้อง พยายามพัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ
คือการจะมาเป็นกองหลัง สิบเอ็ด ตัวแรกในในไทยลีกตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ก็คิดว่าควรจะพัฒนาตัวเองก่อนอันดับแรกคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราด้อยตรงไหน
เราลูกโหม่งไม่ดีลูกเท้าไม่ดีอย่างอย่างที่บอกคือตอนนี้ลูกเท้าสำคัญมากกับกองหลังนะครับ
คือเอาไปเสริมได้ไหมหลังซ้อมอะไรเงี้ยตอนนี้มันมีเทคโนโลยี
หลังเกมเรามาดูตัวเองได้ไหมว่าโอเคตำแหน่งเราไม่ดีเราผิดพลาดตรงไหนเนี่ย
แล้วก็เอามาปรับปรุงในการซ้อมได้แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือในการซ้อมครับต้องต้องมุ่งมั่นทุ่มเท
เพราะว่าเราซ้อมยังไงแข่งแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการ การรักษาฟอร์มให้ให้ให้ ให้มั่นคงที่สุดนะครับ
คือฟอร์มเป็นสิ่งสำคัญในในในฟุตบอลอยู่แล้วสองเรื่อง เรื่องทัศนคติคือทัศนคติกับกับเพื่อนร่วมทีมเราเราเล่นเป็นทีมเรารู้อยู่แล้วว่าเราเราต้องต้องพูดอะไรต้องต้องสนับสนุนเพื่อนยังไงครับ
สองก็ ทัศนคติกับโค้ช ไม่ว่าจะเจอโค้ชคนไหนคือ เราต้องเล่นตามโค้ชนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ไม่ชอบสไตล์แบบนี้เราไม่ชอบให้โค้ชทำแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วอะโค้ชคือคือเป็นคนวางโครงสร้างวางรากฐานของทีมเพราะฉะนั้นต้องเล่นเพื่อโค้ชและสุดท้ายก็ ทัศนคติต่อแฟนบอลครับคือสำคัญมากนะตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าโซเชียลมันสำคัญมาก มันมีทั้งเขาชม
เราทั้งด่าเราทั้งว่าวิเคราะห์วิจารณ์เราอะไรเงี้ยคือคือเราต้องรับมือกับตรงนั้นให้ได้อย่างถ้าเขาชมเราเงี้ยก็คืออย่าเหลิงครับก็ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเรื่อยๆอย่าง อย่างถ้าฟอร์มไม่ดีปุ๊บแน่นอนอยู่แล้วสิ่งที่ตามมาคือเราจะโดนวิจารณ์โดนโดนด่าโดนอะไรอยู่แล้วคือเราต้องต้องต้องนิ่งต้องต้องมั่นคงกับกับสิ่งนั้นให้ได้ครับแล้วผมว่า สามสี่ สิ่งเนี้ยจะจะทำให้น้องไปไปสู่ประสบความสำเร็จได้ครับ